บางพื้นที่ของประเทศไทยตอนนี้นะคะฝนเริ่มทิ้งช่วง

บางคนชวนกันไปเล่นน้ำที่พูดแบบนี้เพราะว่าอยากออกมาเตือนนะคะ
เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นค่ะที่จังหวัดศรีสเกต
วัยรุ่นชายอายุสิบหกปีนะคะชวนเพื่อนอีกสองคนไปเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำ
ปรากฏว่าตัวเองเป็นตะคิวจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตานะคะ
แล้วหาไม่เจออยู่ครึ่งวันภาพสักครู่นี้เป็นภาพของญาติญาติค่ะ
ต้องมาทำพิธีทางศัยยศาสตร์นะคะจุดทูบคุณ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครู่เดียวพบศพเลย
ทั้งที่เจ้าหน้าที่ประดาน้ำเนี่ยงมหาอยู่ครึ่งวันนะคะ
หายังไงก็หาไม่เจอที่อ่างเก็บน้ำจุดนี้

เจอแล้วเจอทันทีเลยนะคะและทันทีที่นำศพขึ้นมาถึงฝั่ง
พี่สาวของผู้เสียชีวิตเห็นศพแล้วเป็นน้องชายจริงเป็นลมล้มพับเลยค่ะ
นี่ค่ะทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่หามใส่เปรย์นำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนี่เป็นพี่สาวนะคะ
มาดูที่มาที่ไปกันหน่อยนะคะจากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์
ทราบว่าผู้เสียชีวิตชื่อว่านายภาคภูมิคำพันชนะอายุสิบหกปี
ก่อนเกิดเหตุชักชวนเพื่อนอีกสองคนมานั่งเล่นที่อ่างเก็บน้ำ
โนนสำรงอำเภอห้วยทัพทันจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เอาอาหารเอาเครื่องดื่มมาดื่มกินกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงวัน
ขณะนั่งเล่นอยู่ริมอ่างในภาคภูมิค่ะถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงยีนขายาว
จากนั้นกระโดดลงไปว่ายน้ำเล่นอยู่คนเดียวเพื่อนอีกสองคนนั่งอยู่ที่ฝั่ง
สักพักในภาคภูมิร้องให้คนช่วยเหมือนจะจมน้ำกวักมือเรียกเพื่อนเนี่ย
เพื่อนอยากจะให้เพื่อนที่มาด้วยกระโดดลงไปช่วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ทัน
นายภาคภูมิค่อยจมลงไปในน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนอีกสองคนโทรประสานกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
จนกระทั่งมาพบศพนี่แหละค่ะ